ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับคุณผู้ชมพบว่ามีตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางมาเที่ยวในไทยประมาณ แปด ล้านคน
และปีนี้อย่างที่เมื่อสักครู่นี้มีการคาดการณ์นะครับว่าน่าจะบวกขึ้นมาได้อีกประมาณสักล้านถึงสองล้านคนนะครับ
คนจีนมาเที่ยวเมืองไทยจำนวนมากขนาดนี้ รายได้เข้าสู่ประเทศไทยจริงหรือไม่
ทำไมยังเกิดปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญยังเกิดปัญหาอื่นๆตามมา ติดตามหาคำตอบนี้ได้จากรายงานครับ
ความหลากหลายทางธรรมชาติกับวัฒนธรรมที่ชวนค้นหา
ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวลำดับต้นๆในภูมิภาคเอเชีย
โดยเฉพาะกับจังหวัดภูเก็ตหนึ่งในเมืองยอดนิยมที่มีตัวเลขนักท่องเที่ยวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ชื่นชอบมนต์เสน่ห์ไข่มุกแห่งอันดามัน

ที่ใช้ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากจีนแผ่นดินใหญ่
คณะทัวร์มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางจากประเทศจีน
ถึงจังหวัดภูเก็ตเพียง เก้าร้อย หยวน หรือ สี่พันห้าร้อย บาท
และจะทำกำไรด้วยการพาลูกทัวร์

ในราคาที่สูงกว่าท้องตลาด
บางบริษัทก็ กินรวบก็คือทำเอง

ร้านขายของที่ระลึกก็ทำเองนะครับ
บางบริษัทเนี่ยได้ข่าวว่า ซื้อเรือเอง
บางบางบางบริษัทก็ซื้อโรงแรมเอง

เพื่อให้ รายได้มัน
ไม่สามารถหลุดไปให้คนอื่นได้เนาะ

จากทรัพยากรธรรมชาติในจังหวัดภูเก็ต
ยังมีเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แต่การเดินทางมาของทัวร์ศูนย์เหรียญ
กลับไม่สร้างรายได้ให้กับธุรกิจท้องถิ่น
โดยวงจรธุรกิจที่อยู่ในรูปแบบทัวร์ศูนย์เหรียญ

จัดหาลูกทัวร์ด้วยข้อเสนอราคาถูก
ก่อนที่จะนำลูกทัวร์ขึ้นเครื่องบิน
แบบเช่าเหมาลำมาที่ประเทศไทย

ที่มีเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นเป็นชาวจีน
จะรับช่วงต่อในการจัดหาที่พัก
รถนำเที่ยว ตลอดจนเสนอแพ็กเกจเที่ยวเกาะต่างๆ
แพ็กเกจเที่ยวในเมืองหรือสถานที่สำคัญ
รวมไปถึงการซื้อของฝากและเครื่องประดับ
ในราคาที่สูงกว่าท้องตลาด
โดยมีไกด์จีนทำหน้าที่เชียร์แขก
เพื่อดึงดูดให้ลูกค้าหยิบเงินออกมาใช้จ่ายให้ได้มากที่สุด
การชาร์จราคาค่าแพ็กเก็ตทัวร์ค่าที่พักราคาของที่ละลึก
ยังทำกำไรได้ในธุรกิจท่องเที่ยว
แต่ประเทศปลายทางกลับได้รับผลกระทบ

ไม่ว่าจะเป็นปะการงปะการังโดนทำลายใช่ไหมฮะ

ที่ควรจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการท่องเที่ยว
กลับไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ที่จะได้รับผลประโยชน์กับการท่องเที่ยวเลย
หลายปีที่ผ่านมาตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวจีน
ยังเดินทางเข้าประเทศไทยเพิ่มสูงขึ้น
เช่นเดียวกันกับความเสี่ยงที่ธุรกิจการท่องเที่ยวไทย
จะต้องเผชิญหน้ากับทัวร์ศูนย์เหรียญอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน
ซึ่งธุรกิจการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต
ถูกครอบงำด้วยกลุ่มทุนต่างชาติอย่างไร
ติดตามต่อได้ในตอนต่อไป ข่าวไทยรัฐทีวี